คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะว่าทีมข่าวของเราได้คุยกับคนเจ็บค่ะ
คนเจ็บมาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีคนเจ็บที่ถูกน้องสาวสาดน้ำกรดใส่ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสามมีนาคมน้องสาวอายุสามสิบ
กลับไปบ้านแม่แล้วก็พี่สาวที่ไม่ได้เจอกันนานหลายสิบปีอยู่พอดี
ตกดึกเนี่ยโอ้โหไปเอาน้ำกรดมาจากไหนก็ไม่รู้สาดใส่พี่สาวอายุสามสิบสามนะ
แล้วก็เอาน้ำกรดสาดลูกของพี่สาวด้วยเด็กผู้ชายอายุสิบขวบเด็กผู้หญิงอายุหกขวบ
เจ็บสาหัสสามคนนะคะคือตัวแม่ก็ไปร้องมูลนิธิปวีนา
แล้วก็ไปแจ้งความตำรวจก็ไปไล่ตามน้องสาวที่ก่อเหตุ
เพราะว่าหลังจากก่อเหตุหายไปแล้วก็ไปเจอเมื่อสองคืนก่อน
ที่กระโดดลงมาจากอาคารที่แถวแถวเมืองทองอะครับชั้นสิบสี่อะใช่
แต่ไม่เสียชีวิตเนี่ยคือภาพที่กระโดดลงมา
ตั้งใจจะฆ่าตัวตายหนีความผิดแต่ว่าไปโดนที่กันศาสตร์ที่เป็นผ้าใบพอดี
เลยไม่เสียชีวิตแต่ก็ได้รับบาดเจ็บทีเนี้ยค่ะ
คนเจ็บเนี่ยน่าสงสารจริงพี่สาวที่อายุสามสิบสามเนี่ยนะ
ว่าเจ็บหนักแล้วนะ ลูกของพี่สาวเด็กเด็กอะเด็กผู้ชายสิบขวบ ครับ
กับเด็กผู้หญิงหกขวบหนักกว่า หนักกว่าจริงด้วยความที่ยังเป็นเด็กเนี่ยค่ะ
นี่คือลูกชาย ลูกชายแล้วลูกสาวหกขวบเองอ่า
เดี๋ยวค่อยเล่าอาการของเด็กให้ฟังแต่ว่าตัวคุณแม่ของเด็กที่ถูกสาดน้ำกรดด้วย
เปิดใจกับทีมข่าวนะคะเธอเล่าให้ฟังว่ามาพักรักษาตัวที่บ้านแล้วค่ะ
นี่ค่ะเมื่อกี้เนี่ยคุณแม่ตอนอยู่โรงพยาบาล
ตอนนี้พันผ้าพันแผลอยู่ค่ะ ปลอดภัยแล้ว อันนี้ออกมาได้แล้ว
คุณหมอให้กลับบ้านแล้วแต่แผลทั่วหน้าเลยค่ะ
ทั้งหน้าทั้งอกทั้งแขนเนี่ยแผลเต็มไปหมด
คือมีทั้งแผลถลอกแล้วก็มีน้ำเหลืองออกมาด้วยนะคะ
มีแผลที่ต้นขาแล้วก็ที่หลังด้วยนะคะส่วนลูกลูกเนี่ยค่ะ
ยังอยู่โรงพยาบาล นี่คือภาพตอนอยู่โรงพยาบาลนะคะ
เปรียบเทียบภาพให้ดูแล้วดูบาดแผลณตอนนี้นะคะ
ขนาดอาการปลอดภัยแล้วกลับบ้านได้แล้วแต่ดูร่องรอยที่ยังเหลืออยู่บนตัวค่ะ
โอ้โห ลูกนี่หนักกว่าค่ะ ลูกๆยังอยู่โรงพยาบาลค่ะ
ลูกชายที่อายุสิบขวบเนี่ยนะคะใบหูด้านขวายุบไปเลย
เพราะถูกน้ำกรดกัด ต้องกลายเป็นคนหูหนวก
สูญเสียการได้ยิน เปลือกตาขวา โดนน้ำกรด
เปลือกตาด้านขวาต้องตัดทิ้งเลยนะคะต้องผ่าตัดเอาชิ้นเนื้อจากกระพุ้งแก้ม
ทั่วตัวเพราะว่าถูกน้ำกรดค่ะ นี่เด็กผู้ชายแค่สิบขวบเองคุณผู้ชม
โอ้โหแล้วลูกสาววัยหกขวบหนักกว่า
หนูน้อยคนนี้หนักที่สุด ลูกตาซ้ายปลิ้นออกมา
และตาบอดหนึ่งข้างค่ะ ตาขวามองเห็นนิดหน่อยเอง
มีสิทธิ์มองไม่เห็นนะคะยังดูอาการอยู่เลย
ผิวหนังช่วงใบหน้าปากลำคอไปจนถึงอก
น้ำกรดกัดลึกทะลุผิวหนังไปถึงกระดูกค่ะครับ
ตอนแรกยังหายใจเองไม่ได้คุณหมอต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
แต่ก็ต้องเอาออกเพราะว่าเสี่ยงติดเชื้อล่าสุดต้องเจาะคอเพื่อช่วยหายใจแล้วก็ดูดเสมหะออก
ส่วนแขนขาแผลถลอกต้องพันทั้งตัว พันรอบตัวเลย
บอกว่าหลังรู้ว่าน้องสาวกระโดดตึกเพื่อฆ่าตัวตายตกใจมากนะคะ
เพราะว่าหลังน้องสาวก่อเหตุก็หนีไปเธอก็เป็นห่วงตามหาอยู่ตลอด
ไม่รู้ไปนอนที่ไหนเงินก็ไม่มีเป็นผู้หญิงคนเดียวไม่มีเพื่อน
น้องสาวก่อเหตุกับเธอและลูกโหดเหี้ยมขนาดนี้นะเธอบอกเธอไม่โกรธนะคะ เพราะเข้าใจน้องสาว อืมเจ็บกันเนี่ยหนูคิดว่าเขาน่าจะบาดเจ็บ พวกเรากังวลมากเลยว่า
เขาจะไปเจ็บตรงไหนบ้างเขาไม่มีเงินเขาเป็นผู้หญิงเขาไม่มีเพื่อน เขาจะต้องไปนอนข้างถนนเขาจะอันตรายเราก็กลัวไม่งั้นเราก็ไม่ประกาศหาหรอกค่ะ คือเรารวมความเห็นกันแล้วกับคุณแม่ว่าต้องประกาศหาน้องอะค่ะเพราะไม่งั้นเราไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหน
กลัวเขาแบบสติแตกเนี่ยแล้วโดดฆ่าตัวตายหรืออะไรอย่าง
โดดน้ำฆ่าตัวตายอะไรพวกเนี้ยแต่ทีเนี้ยก็มาทราบ
ข่าวอีกทีว่า เขาไปโดดตึกไม่เคยโกรธ จริงๆไม่เพราะว่า
เราตอนเกิดเหตุเรามุ่งประเด็นไปที่ลูกเราห่วงลูก
เราก็เลยไม่ได้คิดอะไร แต่พอเราเจ็บเนี่ยเราก็นึกถึงว่า
เรายังรักษาได้ เรายังมีคนช่วยแต่น้องอะต้องน้องไม่มี
คนช่วยอะ เขาจะเจ็บแค่ไหนเขาจะรักษายังไง ห่วง
ตรงนี้แล้วเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กเล็กอะ ส่วนสาเหตุค่ะที่
บอกว่าเธอกับน้องเนี่ยทะเลาะกันมาตั้งแต่อายุสิบขวบไม่
คุยกันมายี่สิบปีเพราะว่าน้องโมโหที่เธอเคยเอาหม้อไปตี
หัวเนี่ยนะ ใช่จนโกรธจนไม่คุยกันเนี่ย ที่แม่เล่าให้ฟังอะ
เออจริงป่ะ เธอบอกว่าจริงแล้วเธอรักและเป็นห่วง
น้องสาวมาตลอดนะแต่ที่ผ่านมาเธอกับน้องสาวไม่คุย
กันเกือบยี่สิบปีจริงแล้วสาเหตุเหมือนที่แม่บอกจริง

นี้จริงแล้วเป็นเรื่องนี้จริงเรื่องแค่นี้เลย
แสดงว่าโอ้โหเขาจำไว้นานมากนะ จริงคุณภาคภูมิ
ไม่น่าเชื่อเนอะยี่สิบปีอะ มันก็แล้วแต่คนว่า
ทำใจได้มากน้อยขนาดไหน แต่อันนี้คือเขาเขา โอ้โห
จำไว้แบบจนไม่พูดกันเลยยี่สิบปีอะ ใช่ถ้าแค่ไม่
พูดกันมันไม่เท่าไหร่แล้วทำไมมาเจอกันหลังจากผ่านไปยี่สิบปีถึงขั้นต้อง
เอาน้ำกรดมาสาดใส่กันแบบนี้มันก็เกินไปนะ ใช่เอาคืนอย่างนี้มันก็เกินไป
มันเกินไป แต่เธอก็บอกเธอก็ยังเป็นห่วงน้องสาวนะ ไปโดนเด็กด้วยไง
ครับรักน้องสาวนะอืมน้องสาวไม่มีเงินแอบเอาเงินฝากแม่ไปให้น้องนะ
โอ้นี่น้องจะรู้ไหมเนี่ย แล้วให้แม่บอกว่าเป็นเงินแม่นะ
ที่ไม่คุยกันมายี่สิบปีนะ ถูก เมื่อต้นเดือนค่ะเธอกลับมาอยู่กับแม่
ก็ห้องที่เกิดเหตุนี่แหละพอน้องสาวมาอยู่ด้วยมาอยู่รวมกัน
กลายเป็นน้องสาวเครียดโมโห เธอบอกว่าน้องสาวมีอาการไม่ปกติทางจิตด้วยค่ะ
ครับ บางทีหูแว่วคิดว่าคนมาด่าอืม
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะอาการทางจิตทางประสาทของน้องสาวด้วยส่วนหนึ่ง
ว่าเราทะเลาะกันมานานแล้วแล้วเราไม่พูดกัน
แล้วเขาเป็นคนเจ็บถูกไหมคะ อ่าเอาพูดตรงหนูเป็นคนเอาหม้อโขกหัวน้อง
เบาหรือหนูคิดว่าไม่ได้หนักหรอกเพราะว่าเด็กไม่ได้โมโหมาก
ก็แค่น้องเถียงทำไมไม่เชื่อพี่ก็โขกหัวเขา
แต่คนที่โขกไปแล้วอะก็หนูก็ยอมรับผิดว่าโขกไปแล้วอะ
หนูก็แค่เออสบายใจแล้วเราได้ระบายแล้วแต่ตัวน้องเองอะ
คนเจ็บอะ เขาก็คงจะเก็บตรงนั้น แต่ในความที่แบบว่าเขาเป็นคน ไม่ชอบพูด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
การไปตลอดชีวิตเพราะว่าขาหักด้วยอาจจะเจ็บหนักเลยอะชั้นสิบสี่อะถึงแม้จะมีผ้าใบรองอยู่ก็ตามแต่ก็โอ้โห เจ็บหนักนะคะ
สำคัญที่สุดเลยก็คืออยากจะให้ลูกของเธอปลอดภัยโดยเฉพาะลูกสาวหกขวบที่บอกอาการหนักมากอะ
ครับ น่าเป็นห่วงนะคะ คือวันนี้ชาวบ้านในพื้นที่ชุมชน
เคหาเกรงไกรร่มเกล้าชมรมแอโรบิกรวงพึ่ง
นำเงินจากการบริจาคของคนในชุมชนมามอบให้นะคะนี่ค่ะ
นายหวังจันทร์ยิ้มวิไลประธานชมรมแอโรบิกร่มเกล้าบอกว่าพอ
รู้ข่าวตกใจมากในพื้นที่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็เลยตัดสินใจร่วมกันกับเจ้าหน้าที่นิติบุคคลชมรมแอโรบิก
รายเงินจากคนในชุมชนนำเงินมาช่วยเหลือนะคะ
เพราะว่ารู้ว่าคนเจ็บมีฐานะยากจนหาเช้ากินค่ำด้วย
โดนกระทำอยู่ในพื้นที่นี้ที่สองแล้วก็เป็นคนล้มก้าวด้วย
เพราะฉะนั้นคือมันจะได้ทั้งสองอย่างคือได้ได้ตามเจตนารมณ์ของชมรมของเรา
แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องชาวร่มเกล้าของเราด้วย คนที่ถูกกระทำเป็นเด็กหกขวบกับแปดกับสิบขวบ
ซึ่งอาการสาหัสเนี่ยเพราะฉะนั้นคือเราก็ไม่ใช่ว่าเราช่วยแค่ตรงนี้
อนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือจะเป็นอะไรต่างเนี่ยเราก็ยังยินดีช่วยกันอยู่ครับ
ครอบครัวเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยไม่มีงานทำ นะฮะก็คือค่อนข้างจะคนยากจน นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อลูกค่อนข้างตาบอดด้วย
ซึ่งมันมีความจำเป็นที่ต้องใช้ตังค์
อีกมุมหนึ่งเราก็ได้เห็นน้ำใจของคนไทยที่มีให้กันนะครับแล้วก็ก็คงจะเป็นแง่คิดสำหรับ
ใครหลายหลายคนหลายหลายครอบครัวด้วยนะบางทีเรื่องเล็กเล็กน้อยน้อยเนี่ย
ถ้าเราจำฝังใจกันไปเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น

หรือบางทีถ้าเราจะลงไม้ลงมืออะไรกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องของเราเนี่ย
คือเราอาจจะคิดว่าเล็กน้อยแต่มันอาจจะไม่เล็กน้อยสำหรับเขาก็ได้